กันแต่ว่าช่วงนี้เรามาดูเรื่องราวความสนุกสนานจากโลกโซเชียลกันหน่อย
ไม่ต้องไปส่องมือถือเองให้เสียเวลา
พอพวกเราสามคนและทีมงานเนี่ยรวบรวมความสนุกกันเอาไว้แล้วนะคะ

ตลอดข่าวขำ
ตลอดข่าวขำวันนี้ใครที่เป็นธาตุแมวต้องดู
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาแมวของเราป่วย
บรรดาธาตุอย่างเราก็ต้องพาน้องไปฉีดยาใช่ไหมล่ะครับ
แต่การจะทำให้น้องอยู่นิ่งได้นั้นเนี่ย
บอกเลยว่ามันยากมาก
เราก็เลยมีวิธีมาฝากกันแบบนี้
นอน โดนฉีดยามันก็เจ็บอยู่หรอกนะ
แต่เจ้ามนุษย์ก็ดันเอาขนมมาล่อตอนหน้าแบบนี้เนี่ย
ใครเล่าจะอดใจไหว
งานนี้เนี่ยก็เลยขอกินไปด้วยร้องไห้ไปด้วยมันซะเลย
ถือเป็นอีกหนึ่งวิธีที่เวิร์คเหมือนกันนะครับเนี่ย
ธาตุแมวคนไหนลองเอาวิธีนี้ไปใช้แล้วได้ผลยังไง
ครับเมียว

คุณผู้ชมครับโดยเฉพาะคุณแม่บ้านท่านไหน
มีใครกำลังคิดจะซื้อเตารีดไอน้ำอันใหม่อยู่บ้างหรือเปล่าเอ่ย
ถ้ามีแล้วก็เขยิบเข้ามาใกล้กันเลยครับ
เพราะเตารีดไอน้ำที่จะรีวิวต่อไปนี้
มันเลิศสุดไปเลยนะจะบอกให้
เดี๋ยวนี้เราจะมารีวิวเตารีดใหม่กันนะคะ
หอมพี่วินห้าสี่สามสองมาดูความแรงกันนะคะ
ว่าภาพจะรู้ไหมอะ

นี่มันเตารีดไอน้ำหรือเครื่องพ่นควันกันแน่ล่ะครับเนี่ย

นี่ถ้าหากลองนำไปรีดกับผ้าแล้วก็มีหวัง
ผ้าคงได้ทะลุจริงล่ะครับงานนี้
มาต่อกันที่เรื่องราวของงานแต่งงานกันสักกันหน่อย
ด้วยความที่ยุคสมัยมันเปลี่ยนไป
การแห่ขันหมากนั้นมันก็จะฮาเฮแบบนี้นี่แหละครับคุณผู้ชม

นี่มันเจ้าบ่าวหรือแดนเซอร์กันแน่ล่ะครับเนี่ย
เล่นออกสเต็ปแดนสุดสวิง
เชื่อว่าหลายคนอาจจะสงสัยว่า
เจ้าบ่าวเต้นแรงขนาดนี้เนี่ย
จะมีแรงไปถึงงานตอนเย็นหรือเปล่านะ
แบบนี้ต้องตามไปดูกันหน่อยแล้วล่ะครับ
สรุปว่าเจ้าบ่าวไม่หมดแรงนะครับ
แถมยังมีพลังเต้นต่อในงานช่วงเย็นอีกด้วย
แต่ที่เซอร์ไพรส์สุดไปเลย
นั่นก็คือเจ้าสาวครับ
ที่งานนี้เนี่ยขอวาดลวดลายสู้กับเจ้าบ่าวสักตั้ง
ทำเอาน้องแดนเซอร์บนเวที
ถึงกับอึ้งกิมกี่สรตีสรเต็ดไปตามตามกันเลย
เรียกได้ว่าไม่มีใครยอมใครเลยจริงครับ